คุณผู้ชมละมินครับเวลามีเพื่อนเอาของใหม่มาอวดเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้าง
ก็แล้วแต่ว่าเป็นของอะไรอะค่ะบางทีเห็นก็อาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยดีจังเลย
ดีใจกับเขาดีจังบางคนอยากซื้อมานานได้ซื้อสักที
หรือบางทีก็อุ๊ยอยากได้บ้างก็มีเหมือนกัน
แต่ว่าเพื่อนคนนี้เห็นเพื่อนเอาปืนใหม่มาอวดก็เลยหยิบปืนแก๊ก
ปืนแก๊ปเนี่ยยิงอัดเข้าไปฮะเพื่อนเจ็บปางตายนะครับ
หลบหนีไปซ่อนตัวครับไปขอข้าวพระเพื่อจะหวังเป็นเสบียงในการหนีต่อไป
แต่สุดท้ายไม่รอดโดนจับกลุ่มในที่สุดครับ
นายสมศักดิ์หรือว่าในหลงอายุยี่สิบแปดคนก่อเหตุครับ
ตำรวจภูทรประคำจังหวัดบุรีรัมย์ตามจับกลุ่มได้ที่วัดป่านานวลบริเวณท้ายไร่อ้อยของหมู่บ้านครับ
เข้าไปขอข้าวพระที่วัดคงจะเตรียมมาว่า
หลวงพ่อครับหลวงตาครับขอข้าวสักหน่อยผมหิวเหลือเกิน
เตรียมเสบียงสะสมเอาไว้เพื่อจะหนีต่อไป
ยกมือไหว้ขอโทษอีกแล้วครับ ภาพแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะเนี่ย
เขาก่อเหตุใช้ปืนจ่อยิงเพื่อนของเขาชื่อว่าภูวนัยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
นายภูวนัยเนี่ยโดนยิงด้วยปืนเข้าที่บริเวณลำคอและไหล่ข้างซ้าย
บาดแผลมีหลายรูนะครับอาการสาหัสรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์
ตัวในหลงคนก่อเหตุสารภาพว่าคืนที่เกิดเรื่องตีหนึ่งเมื่อวานนี้เอง
ตอนตีหนึ่งเนี่ยภูวนัยคนเจ็บชวนมาดื่มเหล้าที่บ้าน มีเรื่องเล่าเกี่ยวข้องอีกแล้วครับ
ภูวนัยชวนมากินเหล้าที่บ้านแล้วไปหยิบปืน มาอวดกลางวงเล่าบอกเอ้ยทุกคนนี่ปืนใหม่ได้มา
เอาปืนแก๊ปมาอวดกลางวงเล่าเขาบอกว่าจะยิงใครก็ได้แล้วพูดจาท้าทายหลายครั้ง
นี่คือคนก่อเหตุอ้างนะว่าคนเจ็บเนี่ยเขาพูดจาโอ้อวดของไม่พอยังพูดท้าทายจะยิงคนนั้นจะยิงคนนี้
ด้วยความโมโหบวกกับความเมาครับเลยคว้าปืนแก๊ปมาเลยแล้วจ่อไปที่หน้าของภูวนัย
เขาบอกว่าจังหวะนั้นเขาไม่คิดว่าปืนมันจะลั่นมันจะมีกระสุนน่ะ ที่เกิดขึ้นคือปืนลั่นเขาอ้างแบบนี้ฮะเหรอคะ
เอาปืนกุมเอาไว้ทีนี้ผมก็รู้สึกไม่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับ
ยังไงผมก็ ไม่ยิงเขาเลยครับ ในขณะที่แม่ของคนก่อเหตุนะครับ แม่ของนายสมศักดิ์หรือว่าแม่ของนายหลงบอกว่าลูกชายกับคนเจ็บเนี่ยเขาเป็นเพื่อนรักกันนะ
สาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องน่าจะมาจากว่าคือลูกชายแม่เนี่ยเมา
แล้วมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบอะเนี่ยปืนกระบอกนี้แหละมั้งที่เขาเอามาอวดกันเนี่ย
อวดกันไปอวดกันมาคว้ามาและยิงอัดเข้าไปเลยฮะแต่อ้างว่าปืนลั่นนะ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุครับ ตำบลโคกมะม่วงอำเภอประคำ
บ้านหลังที่เกิดเรื่องเป็นบ้านไม้สองชั้นเป็นจุดที่นายภูวนัยคนเจ็บถูกยิง
พิกัดภายในบ้านคือห้องนอนนะครับก็ยังมีคราบเลือดติดอยู่ที่เตียง
บริเวณตรงจุดนี้ฮะก็จะเห็นนะ ชามคว่ำข้าวของกระจัดกระจาย
บริเวณจุดนี้ครับที่นายภูวนัยโดนยิง
แล้วหน้าประตูก็ไปเจอว่ามีดตกอยู่หนึ่งเล่มคือมีดเล่มนี้ฮะ
ทีมข่าวเดินทางไปที่วัดป่านานวลจุดที่นายหลงหรือว่านายสมศักดิ์เนี่ย
เขาหนีไปซ่อนตัวแล้วไปขอข้าวพระกิน หนีไปซ่อนตัว
อยู่ในห้องพักเล็กสภาพเก่าหน่อยฮะ จริงๆแล้วห้องพัก
ดังกล่าวนั้นน่าจะเป็นสำหรับกุฏิแม่ชีเอาไว้ปฏิบัติธรรมอะไรแบบนี้ครับ

ชาวบ้านในพื้นที่คือในชาติ
ในชาติเล่าให้ฟังว่าคนก่อเหตุเนี่ย

แอบมาขอข้าวกินจนกระทั่งตำรวจตามมาจับตัวได้

ไม่คิดว่าเพื่อนจะยิงเพื่อนแบบนี้ครับ

อย่างเดียวนี่แหละมึงถึงจะแปลได้ครอบครัวถึง ไม่เคยที่จะเมาอาละวาด

เขาบอกว่าได้ยินเสียงของทั้งคู่ทะเลาะกัน
แล้วได้ยินเสียงปืนเนี่ยช่วงประมาณห้าทุ่ม
ในหลงกับภูวนัยเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกันนะ
ที่ผ่านมาสองคนนี้ไม่เคยก่อความเดือดร้อนรำคาญ

พอมารู้ข่าวว่าภูวนัยโดนยิงและอาการโคม่า
แล้วคนที่ยิงภูวนัยก็คือหลงหรือสมศักดิ์เนี่ย
ทุกคนตกใจเหมือนกันครับ
ไม่เคยมีไม่เคยโวยวายไม่เคยอะไรก็อยู่

คนไอ้ไอ้ไอ้คนชื่อสมศักดิ์ไอ้หลงคนที่ยิงนะ

จ้ะนั่นแหละมันมานอนเป็นเพื่อน กัน ก็เป็นเพื่อน

ตกใจชาวบ้านบอกแบบนั้นครับ ค่ะ
ญาติของคนเจ็บครับป้าสมใจ
สมใจบอกว่าตอนนี้ภูวนัยเขายังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยนะ
เขามีสติแหละคุยได้เล็กน้อย
แต่ทีนี้ที่น่าเป็นห่วงคือ
กระสุนมันฝังอยู่ที่คอ

คุณป้าแล้วทำไมหมอเขาไม่ผ่าออกล่ะครับ
ป้าบอกมันยากอะสิตรงนี้มันยากมาก
เพราะมันเสี่ยงว่าจะไปถูกเส้นประสาท
คือถ้าผ่าผิดนิดเดียวเป็นเจ้าชายนิทราเลยนะ
โอ้โหนอนติดเตียงไปตลอดนะค่ะ
ตอนนี้อายุแค่ยังไม่ถึงสามสิบ ยี่สิบ ปลายเนี่ย
และถ้าเป็นเจ้าชายนิทราต้องนอนไปอีกกี่ปีกี่สิบปี

กระสุนตรงลำคอจะจัดการยังไง
ณวันนี้ยังพอมีสติยังพอคุยได้
ป้าบอกว่าไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกันนะ
ก่อนหน้านั้นก็คงจะเมาแหละ
ภูวานัยเขานอนอยู่เฉยแล้วคนก่อเหตุจู่ก็มายิงเลย
ไม่รู้ว่าเขานึกคิดอะไรเหมือนกัน

ถ้าพลาดนิดเดียวจะเป็นเจ้าชายนิท่าตลอด
แล้วคนไข้ก็อ่อนแรงลงแน่เมื่อย
เพราะว่าไม่ได้กินข่าวตั้งแต่วันที่สี่ตั้งแต่ให้น้ำเกลือ

คงต้องให้ตำรวจ เอาเรื่อง
ต้องให้ตำรวจเขาคุยกัน
ทั้งเฮาก็มีแต่เบิ่งหลานตะก่อน

ก็คงคิดว่าเพื่อนสองคนนี้ก็จริงเขาก็รักกันดี
แต่พอเล่าเข้าปากก็เลยกลายเป็นว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยสินะ
ฝั่งคนเจ็บเองก็เอาปืนมาอวดเขาด้วย
อีกฝ่ายหนึ่งเองก็คงจะหมั่นไส้แล้วก็เมาด้วย
ก็เลยก่อเหตุแต่อยากให้ฟังตรงนี้ครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่โรงพักประคำครับ
ไปคุยกับนายสมศักดิ์คนก่อเหตุ
เขาบอกว่าเขายิงเพื่อนจริง
และเล่าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นให้ฟังแบบนี้ว่า
ตอนแรกผมไปยิงนกในป่า
กลับมาที่บ้านจังหวะนั้นเองเนี่ย

ผมเสพกัญชา และผมก็ดื่มเหล้า

เสร็จปุ๊บผมทะเลาะกับเพื่อนบันดาลโทษะผมก็เลยยิงเลย
นี่คือคำรับสารภาพของนายสมศักดิ์
บันดาลโทษะแล้วก่อเหตุครับ
ตอนแรกนี่อ้างนู่นอ้างนี่นะ
แต่นี่พอมาฟังแล้วปุ๊บเสพทั้งยาบ้ากัญชาและดื่มเหล้าอัดเข้าไปอีก
ตำรวจแจ้งข้อหาสามข้อหาเบื้องต้นครับ
พยายามฆ่าผู้อื่นและความผิดตามพรบอาวุธปืนอีกสองข้อหา
พรุ่งนี้จะนำตัวส่งฝากขังที่ศาลต่อไปครับ